คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของสุนัขด้วยนะคะ
แต่เธอกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ค่อยสะดวก
คาดว่าจังหวะที่เธอให้อาหารสุนัขที่เธอเลี้ยงเอาไว้
เธอคงจะล้มพอล้มไปแล้วยังไง
สุนัขกัดคอแล้วคอมันคือเส้นเลือดใหญ่
แล้วเลือดพุ่งเสียชีวิตเลยนะคะเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
แล้วไม่มีใครอยู่คือตอนโดนกัดเลือดพุ่งเสียเลือดเยอะ
เธออยู่คนเดียวด้วยไง ไม่มีใครมาช่วยช่วยไม่ทัน ครับ
เธอเสียชีวิตเลยค่ะคือสุนัขตัวสีน้ำตาลนะคะ
เป็นตัวที่กัดนะคะอีกตัวหนึ่งสีดำคือเขาเลี้ยงเอาไว้สองตัว
เนี่ยค่ะเป็นหมาไทยหลังอานนะคะชื่อว่าเจ้าเพชรชุม

คุณผู้ชมคะคือบ้านหลังนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าเขาอยู่กันสี่คน
เป็นแบบพี่น้องกันนะคะมีหมาสอง
ตัวตัวแรกก็คือสีดำอะนะอีกตัวหนึ่งก็คือสีน้ำตาลเจ้าเพชรชุม
ช่วงสายสายวันนี้เจ้าเพชรชุมมันกัดเจ้าของบ้านค่ะ
นางสาวสิสรินรัฐ แล้วเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเลย
ตำรวจสพถลางพร้อมด้วยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตไปตรวจสอบนะคะ
ตัวนางสาวสรินรัฐผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะถูกกัดเข้าคอด้านซ้าย
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยค่ะ
แล้วจังหวะที่เกิดเรื่องเธออยู่คนเดียวไงคะพี่น้องอีกสามคนไปทำธุระที่กรุงเทพ
แล้วเธอก็เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยเดินเหินลำบาก
ก็น่าจะถูกกัดแบบแล้วมันเข้าแบบจุดสำคัญพอดีเส้นเลือดใหญ่เลือดพุ่งเลยอะ
เจ้าเพชรชุมสุนัขตัวสีน้ำตาลที่กัดมันอายุประมาณสักปีสองปี
แต่เพิ่งซื้อมาเลี้ยงได้สักห้าเดือนนะคะ
แล้วเจ้าเพชรชุมคุณผู้ชมตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงที่ปากมันอะ
เลือดเต็มเลย เลือดยังเต็มปากมาเลยอะ
สภาพศพก็คือน่าจะตอนแบบให้อาหารแล้วเสียหลักล้มแล้วก็ขยับตัวไม่ค่อยได้นะคะ
มันก็เลยกัดคอเลยสุนัขเนี่ยมันกัดคอ
ทีนี้คนเห็นเหตุการณ์เป็นเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังว่าเธอกับผู้เสียชีวิตทำงานอยู่ที่ร้านอาหารของพี่ชายผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เลยเนี่ยพยายามจะโทรหาตอนแรกเอ๊ะทำไมไม่รับสายก็ไม่ได้สนใจ
วันนี้เป็นวันหยุดก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เก้าโมงครึ่งแวะไปหาโอ้โหเธอเสียชีวิตไปแล้วตกใจมาก
ก็เลยถ่ายรูปให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตดูส่งไปให้ดูแล้วก็รีบแจ้งตำรวจ
เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงผู้ตายร้องตอนเจ็ดโมงเช้าได้แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู
เพราะว่าเพื่อนบ้านก็รู้กันว่าสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ในบ้านมันดุมากจริง
แต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะถึงขั้นดุกัดคอเจ้าของบ้านตายอะค่ะ
พี่เป็นอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ เป็นพนักงานที่ร้านค่ะแต่ก็คือจะสนิทกันทุกคนแต่วันนี้คือเป็นวันหยุดของแกแล้วไม่มีใครโทรติดต่อแกได้สักคนนึงที่ร้านนั้นก็เลยมาดูกันเราก็ไม่รู้นะว่าแกจะล้มลักษณะไหนแบบไหนอันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะออกมาเอาความสันนิษฐานของหนูนะคะคิดว่าแกน่าจะออกมาเอาเพื่อเตรียมจะเอาอาหารให้หมาตอน
ทางญาติและครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะเพราะว่ามันก็ชัดนะคะตามตัวของผู้เสียชีวิต
ที่ปากของสุนัขมันก็มีรอยเลือดเปื้อนเนี่ยคือทุกอย่างมันชัดอะ
ว่าโดนสุนัขกัดจนเสียชีวิตส่วนศพก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อนะคะ
ทางแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตบอกว่า
แผลที่โดนกัดเนี่ยค่ะมันไม่ใช่แผลเดียวอืม
มีอยู่สักสองถึงสามแผลนะคะที่คอด้านซ้าย
แล้วตรงเส้นเลือดใหญ่พอดีเลยแต่ถ้าจะดูแบบละเอียดเนี่ยค่ะ
ก็ต้องไปชนะสูตรอย่างละเอียดต่อก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางญาติผู้เสียชีวิตและทางตำรวจด้วยนะคะ
ว่าจะส่งไปชนะสูตรต่ออย่างละเอียดหรือเปล่า ทีมข่าวของเราไปที่บ้านที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
บ้านปิดเงียบ คนที่อยู่ใกล้ๆเขาก็บอกว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตกำลังกลับมาจากกรุงเทพ
ในบ้านก็จะเห็นว่ามีสุนัขพันธ์ไทยหลังอานอยู่นะคะ ก็ มีอยู่สามตัวไม่ได้มีแค่สอง
ขังเอาไว้ในกรงสองตัวคือตัวสีน้ำตาลกับตัวสีดำเนี่ยค่ะตัวสีน้ำตาลอย่างที่บอกชื่อเช่าเพชรชุม
นี่นะคะมันก็เห่าใส่นักข่าวตลอดเลยนะเนี่ย